มาดูต่อเนื่องเรื่องของเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นที่นครราชสีมา
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นน้ำใจของคนไทย
แล้วก็ทำให้เห็นด้วยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติงานทุ่มเทเพื่อประชาชนขนาดไหนนะคะ
โดยองคมนตรีก็เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัยค่ะ
ตำรวจหน่วยอรินทราชที่เสียชีวิตขณะเข้าร่วมปฏิบัติการ
เพื่อระงับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัย
ผบหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตขณะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ภายในห้างสรรพสินค้า Terminal ทเวนตี้วัน เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พลเอกเชชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบก รวมไปถึงเพื่อนร่วมรุ่น และตำรวจหน่วยอรินทราช
ร่วมส่งพันตำรวจโทเพชรรัตน์ในวาระสุดท้ายนะคะ พันตำรวจโทเพชรรัตน์ผ่านการอบรมในหลักสูตรพิเศษหลายหลักสูตรค่ะ
ทั้งหลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่หนึ่ง หลักสูตรการต่อต้านการก่อการร้ายนเรศวร สองหกหนึ่ง รุ่นที่สิบสอง
หลักสูตรการทำลายวัตถุระเบิดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรุ่นที่ สิบสี่ นอกจากนั้นยังได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาสอนต่อให้กับรุ่นน้อง
ตำรวจรุ่นหลังหลายนายก็เลยเรียกพันตำรวจโทเพชรรัตน์ว่าครูเพชรค่ะ โดยครูเพชรหรือพันตำรวจโทเพชรรัตน์เนี่ยเสียชีวิตขณะที่กำลังเข้าไปเคลียร์ทาง
เพื่อจะช่วยระงับเหตุภายในห้าง Terminal ทเวนตี้วัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้โดรนบินค้นหาจุดที่คนร้ายหลบซ่อนอยู่ในบริเวณห้องเย็นค่ะ
แล้วก็ไปพบแสงไฟที่คนร้ายเปิดไว้ จากนั้นโดรนยังสามารถจับความร้อนได้
พบว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในจุดดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่ถูกคนร้ายยิงเข้าบริเวณที่ขาหนึ่งนาย
ร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาและพันตำรวจโทเพชรรัตน์กำจัดภัยก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละนะคะ
ปะทะกับคนร้ายก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถสามารถวิสามันคนร้าย
แล้วก็จบเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ในที่สุดค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะที่วัดหนองสังอยู่ในจังหวัดชัยภูมิ
ก็มีการทำบุญใหญ่ค่ะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ทีนี้แม่ชีที่มาร่วมงานนะคะ
เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนของจ่าสิบเอกจักรพันธ์มาบอกมาเล่าให้แม่ชีฟังนะคะ
ว่าจ่าเนี่ยไปเข้าฝันกับเพื่อนบอกว่าหนาว ลืมเสื้อไว้ในรถ นะคะ
พระมหาบุญสมคุณวโรเจ้าอาวาสวัดหนองสังตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิและดรสานนท์ด่านพักดี
ประธานกิติมศักดิ์พุทธสมาคมจังหวัดชัยภูมิ พร้อมกับชาวบ้านกว่าร้อยคนค่ะ
ร่วมกันทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิง
แม่ชีเกสรยิ้มนิรันดร์เนี่ยเล่าให้คณะผู้มาทำบุญฟังค่ะ
เล่าว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าจะนำศพจ่าสิบเอกจักรพันธ์มาชาปนกิจ
ที่วัดหนองสังแห่งนี้จนเกิดความสับสน ก็ขอยืนยันว่า
ไม่มีการนำศพมาทำพิธีแต่อย่างใดแต่มีเพื่อนมาตามหา
แล้วก็เล่าว่าจ่าไปเข้าฝันให้ช่วยเหลือด้วยค่ะ
เพื่อจะเก็บทะเบียนแปดเจ็ดสาม บอกว่ายังไงนะคะบอกให้
ตามเอาเสื้อแจ็คเก็ตให้ด้วย เพราะว่าหนาวมาก
ทีนี้พอดี เอ่อ เอ่อพวก เอ่อแม่ขาวเนี่ย
ท่านอยู่ที่วัดท่านก็เลยขึ้นมาถาม กับพวกเราก็บอกว่า
ไม่มีศพมาที่วัดนี้นะคะ ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้นำศพมา
ชาปนกิจที่วัดแห่งนี้ที่วัดหนองสัง ทีนี้ไปสอบถามนายปรีชาสินดี
กรรมการวัดหนองสังออกมาชี้แจงถึงกรณีโลกออนไลน์
เผยแพร่ข้อความว่าใครสงสารแม่จ๋า
อยากช่วยเหลือแม่จ๋าให้ติดต่อมาที่ตน
เพราะตนเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านและเป็นกรรมการวัด
บ้านเกิดจ่าสิบเอกจักรพันธ์พร้อมใส่เบอร์มือถือเอาไว้ด้วย
เรื่องนี้นายปรีชากรรมการวัดเนี่ยออกมายืนยันเลยนะคะ
ว่าข้อความทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
ขอให้ผู้ที่โพสต์ลบออกไป
ถ้ายังไม่ดำเนินการใดจะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่แอบอ้าง
เพราะทำให้เสียหายถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการซ้ำเติม
แล้วก็หากินกับผู้สูญเสียในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ